น่ารักของรุ่นจิ๋วกันหน่อยดีกว่านะคะ
เริ่มรักสวยรักงามกันเป็นแล้วนะสมัยนี้
แต่งหน้าทำผมเนี่ยชื่นชอบมากเลย

เริ่มกันที่น้องเวทมนต์ตัวจิ๋วนะคะ
หญิงยุ้ยหญิงยุ้ยคุณแม่เขาเรียกติดปาก

มีสปงสปามาเสิร์ฟถึงบ้านนะจ๊ะ

ใส่เสื้อคลุมประหนึ่งว่าเป็นคุณนายเวทมนต

ทำเล็บหนวดตัวหนวดเท้าเหมือนผู้ใหญ่เราเลยคุณค่ะ

โดยเฉพาะตอนที่ทาเล็บแหมนั่งนิ่งเลยจ้ะ

จ่มสวยเหมือนแม่ใบเตยอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชม

ลูกสาวของแม่เนยนี่เป็นไง
คุณแม่เขาเป็นเจ้าของแบรนด์ไงเออ

ยังไม่ถนัดมือเท่าไหร่หรอกค่ะแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่นะ
ความสวยก็ถมเข้าไปนะใช้เยอะแค่ไหนก็ได้

เออแล้วเอ็นดูท่าเขาส่องกระจกนะฮะเป็นไงเอาสักใกล้เชียวนี่

มาต่อกันที่น้องดิสนี่ลูกสาวของแม่อุ้มลักษณะกันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตัวจิ๋วแค่นี้ตามคุณแม่เข้าร้านซาลอนแล้วนะเธอ
แล้วทรงผมที่เลือกมาก็คือนี่ค่ะม้วนลอนแบบเจ้าหญิงดิสนี่เลย
หน้าม้านี่ตรงแด่วเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ดิสนี่เนี่ยนะต้องบอกว่าเป็นลูกสาวที่รักสวยรักงามมาก
ว่างเอะอะปัดแก้มทาลิปตลอดเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็นคลิปตอนที่น้องอยู่บ้านกันแล้ว
แต่งหน้าเองด้วยน่ารักไม่เบาเลยนะคุณผู้ชมดูสิ
นี่เป็นเจ้าหญิงเลยนะจ๊ะอ้าวปิดท้ายกันที่ลูกสาวบ้านนี้กันหน่อย
น้องออร์เกรสนี่ นอกจากสายกินแล้วเขาก็มีเรื่องราวน่ารักมาฝากกันด้วยนะคะ
บ้านอื่นเนี่ยมีแต่เสริมสิ่งสวยเข้าหน้าใช่ไหม

พลาสเตอร์ไปเลยสิจ๊ะให้มันโดดเด่นกันไปเลย
คือใช้พลาสเตอร์ผ้าด้วยนะแบบที่เหนียวมากอะ

แล้วจะเอาออกยังไงออร์เกรสจ๋าเอาไปดูกันหน่อยค่ะ
แม่เอาของขึ้นให้หน่อย

ไปแล้วกูไปแล้ว
ลุกขึ้นแล้ว ไปดีกว่า

ลุ้นกลัวว่าน้องจะเจ็บแบบขนตาจะหลุดหรือเปล่า
ปิดอะไรปิดได้แต่ปิดปากเพราะอะไรเดี๋ยวกินขนมไม่ได้เป็นห่วงนะ
เป็นห่วงพุงด้วย เด่นกว่าพัตเตอร์ก็พุงน้อง
จริงเสื้อนี่คือสไตล์แล้วนะ
เขาชอบเอลลอยเนอะ เออแนวนี้แนวนี้